เกมต่อชีวิตกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่จันทีจากอุบลราชธานี
จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไหม
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับในวันนี้
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท
มาว้ายลูกออก
ทำไมอยู่ๆมีเด็กน้อยเกิดขึ้นมาได้ครับ

ใช่ไหมฮะกี่ขวบแล้วลูกก๋วยเจ๋ง

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่อง มูลนิธิ ซี ซี เอฟ ครับ
จากประโยคข้างต้นเป็นพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานแก่คณะกรรมการมูลนิธิเมื่อวันที่เท่าไหร่

และพี่ทีนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ สิบสี่ พฤศจิกายนซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะเห็นจากการวิเคราะห์ในการตอบของพี่แล้วเนี่ย
คือพี่จำวันที่ได้หมดเลยว่าวันนี้นะสมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อให้

แล้วพอตอบขึ้นมาดูแววตาของพี่เนี่ยพี่มั่นใจมากเลย

ครอบครัวของพิธีได้รับเงินทุนต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน
บาท พีทีครับถ้าอย่างนั้นเรามาฟังต่อจากเรื่อง

ดาราและคนดังต่อไปนี้ใครมีอายุมากที่สุด

ถูก
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะไปลุ้นเงินแสนและเงินล้าน
ถูกค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้มีเวลาดูทีวีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพี่ตูนนะฮะก็อายุมากที่สุดนะครับ
เอาละครับตอนนี้ครับครอบครัวของพี่ทีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อหนึ่งหมื่นบาท
ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครผิดเลยนะฮะมาฟังเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับ
ถ้าข้อนี้ถูกอีกหนึ่งข้อนั่นหมายความว่าได้รับเงินแสนนะครับ
ทยานแห่งชาติแก่งตะนะ สะพานนี้ มี

น้องแอ๋มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถ้าถูกข้อที่สามนี้นะครับหนึ่ง

ถึงจะมีโอกาสลุ้นเงินล้านกลับบ้านนะครับ

เฉลยที่ถูกต้องนั้นก็คือ
ตัวเลือกที่สามนะฮะ

เพราะว่าตอนนี้ถึงเราจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน

ลุ้นเงินแสนได้ในข้อต่อไปนะฮะ
เพลงที่เฉลิมพลมาราคำ
บันทึกเสียงเพลงแรก

พี่รถเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

จะได้

ขึ้นอยู่กับคำตอบข้อนี้นะครับ

มั่นใจแค่ไหนพี่นะถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก

คำตอบที่ถูกต้องนั้นคือ
ตัวเลือกที่หนึ่งครับ

เขาบอกเขามาตลอดทางว่า

มันอาจจะจำสับสนกันนะพ่อเนาะ ไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ เรา ครับ ครับ
ว่าเราทำดีที่สุดแล้วในวันนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ

เราไม่สามารถได้ทุนสูงสุดไปต่อชีวิตในวันนี้

แล้วแม่จะเอาเงินจำนวนนี้ครับ

เอาไปใช้จ่ายในครอบครัวก่อน
แล้วก็ไปหาหมอด้วย
สักส่วนหนึ่งไปเช็คร่างกายก่อนดีกว่า
อย่าปล่อยไว้เลยทุกคนในบ้านเป็นห่วงแม่หมดเลย

ถ้าเราไม่ได้เป็นโรคร้ายอย่างที่เราคิดเนี่ย

แต่ถ้าเราเป็นเราก็อย่าได้ไปกลัว

วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทุนไปต่อชีวิตตามเป้า

ก็ถือว่ามีค่าสำหรับคนยากคนจนอย่างเรา
เพราะฉะนั้นใช้ให้มีประโยชน์

ว่าจะอยู่กับความจนแบบนี้ให้มีความสุขมากที่สุด

แล้วก็วันนี้ก็ภูมิมีความภูมิใจ
ที่ตอบเกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิถูก
ภูมิใจมาก
ขออนิสงผลบุญที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ
ขอให้บุญกุศลตรงนี้กลับมาตอบแทนครอบครัวของเรา

กลับไปจากเกมต่อชีวิตแล้วขอให้มีชีวิตใหม่นะครับ

ภัยไข้เจ็บนั้นเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้จริง
เขาบอกว่าคนที่ไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐจริงครับ
ถ้าหากว่าท่านหนึ่งท่านใดที่พร้อมในเรื่องทุนทรัพย์นะครับ
อยากจะช่วยเหลือครอบครัวของพิธีจากอุบลราชธานี
ให้เขาได้มีลมหายใจได้ต่อสู้เพื่อเป็นเสาหลักของบ้าน
ก็สามารถช่วยเหลือกันมาได้นะครับตามกำลังศรัทธาของท่านครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ขอขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิตมากค่ะ
ดิฉันจะนำเงินที่ได้ไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ